พาไปจิบกาแฟกันหน่อยสำหรับคอกาแฟ
ใครชอบดื่มกาแฟแต่บอกเลยนะ
ปกติเราจะชอบบรรยากาศที่มันสวยใช่ไหม
แต่ร้านกาแฟร้านนี้บรรยากาศชวนขนลุกอยู่นะ
พุ่ง อาจารย์เด อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้าก็ร้านกาแฟไง เออ แลป่าช้า ฮะ จิบกาแฟ แลผีด้วยสิโอ้ยกลัว อันนี้คือมิติใหม่
ของการจิบกาแฟแบบใหม่นะคะโอ้

คือปกติเนี่ยเราจะไปจิบกาแฟในคาเฟ่
ที่เป็นแบบว่าบรรยากาศสวนเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหม

มันก็คือบรรยากาศในป่าร่มรื่นจะตาย

คาเฟ่แห่งนี้มีชื่อว่า ป่าช้าคาเฟ่ ว่า
อยู่ที่วัดเสาทงทองตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
จุดประสงค์ที่ทางร้านเนี่ยตกแต่งสไตล์แบบหลอนแบบนี้นะ
เพราะว่าอยากจะสร้างจุดเด่นจุดขายให้กับคาเฟ่ของตัวเอง
เนื่องจากว่าคาเฟ่ของเขาเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากวัด
เขาก็เลยหยิบเรื่องผีมาเป็นจุดขาย
แล้วก็ตกแต่งร้านให้เป็นเสมือนป่าช้าขึ้นมาเลย
แล้วก็จะมีเหมือนหุ่นมีอะไรที่เป็นเหล่าผี

ปรากฏตัวตามจุดต่างของคาเฟ่
ตอนกลางวันไม่เป็นไร ตกใจเหมือนกันแหละ แต่ตอนกลางคืน
เอาจริงเจ้าของร้านยังตกใจเองเลย
เหตุนี้แหละพอมันมีจุดเด่นจุดขายที่มันแปลกและแตกต่าง
มันก็เลยทำให้คนมาเที่ยวชม
คุณนึกออกไหมหลายคนก็อยากจะมาเห็นกับตาของตัวเอง

กลางวันยกแขนด้านนี้

ถูก เขาสลับด้านไง
คนที่มาเที่ยวชมที่นี่ก็แบบเออรู้สึกเฮ้ยมันได้อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนกัน
จากคุณจะได้ความอร่อยของเครื่องดื่มแล้ว
คุณยังได้เสพบรรยากาศที่มันแบบ หล่อน
ชวนขนลุกในอีกรูปแบบหนึ่งของคาเฟ่
ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกันก็ได้นะคะ
ใครอยากไปอร่อยแล้วก็ไปหล่อนในเวลาเดียวกัน
ไปกันได้ที่ป่าช้าคาเฟ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะจ๊ะ
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณ